เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยแหมเล่นเล่นเอาตำรวจเหนื่อยปาดเหงื่อ

กว่าจะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ที่เขาคุ้มคลั่งอารวาสได้
ใช้หลายวิธีจริงแล้วก็อารวาสมาในหลายพื้นที่นะคะ
ชาวบ้านก็กลัวคนที่เขากินนั่งกินข้าวของอยู่
เขาก็รีบเช็คบินหนีออกไปกลัวจะเจอลูกหลง
หนีเข้าไปในปั๊มค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
ก็สามารถที่จะควบคุมตัวได้สำเร็จไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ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

เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่ เล่นกูไปดิ นี่กูก็ไม่เหมือนกันไอ้ กูก็มือเปล่าเหมือนกัน เออเออเออกลับกลับ ตำรวจ
ในแพงมาก ตำรวจตำรวจ
โอ้โหตำรวจตั้งกี่นายคุณนัทพงศ์ไหนจะกู้ภัยอีก
แต่ที่แน่ๆ เอ๋เมาปริบมาเลยแบบนี้เขา เรียกว่าเมา ปริบมาเลย ค่ะ เอ๋เมาปริบ
แล้วตอนตะโกนเห็นไหมจะไปจับเพื่อนโอ้โหเอ๋ไม่ยอมเอ๋วิ่งพลวดมาเลยเนี่ย

มาจะทำร้ายกู้ภัยทำร้ายนักข่าวทำร้ายตำรวจ
แต่ว่ามันเป็นไม้ตายที่ทำให้สุดท้ายเนี่ยควบคุมตัวของเอได้นะคะ
เอ๋เป็นใครเอ๋เป็นชายชาวลำปางค่ะเมาแล้วคุ้มคลั่งอารวาส
เดินไปเดินมาเดินไม่เดินเปล่ากระชากประตูรถลูกค้าที่จอดไว้ที่ลานจอดรถนะคะ
คนที่เขานั่งกินข้าวอยู่เนี่ยเขาเช็คบินหนีกันหมดเลย โอ้ใครจะอยู่
ไม่มีใครอยู่กลัวกลัวอันตรายนะคะตำรวจมาก็ไประงับเหตุ
จะพาไปสงบสติอารมณ์เพื่อนรักนั่งท้ายรถกระบะสายตรวจไปด้วยนะตอนหลังอะ
แล้วอย่างที่บอกแหละพอบอกว่าเดี๋ยวจับเพื่อนนะ เข้าหาตำรวจแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจต้องตีวงล้อมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวแบบออกนอกวงไปแล้วไปทำร้ายคนอื่นนะคะ
สุดท้ายเขาไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วตำรวจก็เลยต้องบอกว่าเนี่ย
ถ้าไม่ยอมสงบสติอารมณ์เดี๋ยวจับเพื่อน ก็ปรีเข้าหาตำรวจอย่างที่เห็นนะคะ อืม
แล้วก็เกลี้ยกล่อมจนยอมจำนนนะคะคือคือเมื่อกี้ตอนต้นต้นคลิปเราจะได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่ง
เขาก็ ภาษากลางอาจจะยังสื่อสารแล้ว แล้วเหมือนกับยังจะสื่อสารได้ไม่ค่อยดีเลย อ๋อ
คราวนี้ฟังรู้เรื่องชัด เป๊ะเลย ฟัง รู้เรื่องเดี๋ยวจับเนอะ
มาดีเนอะสุดท้ายก็ค่อยสงบสติอารมณ์
แล้วก็สามารถควบคุมตัวได้ในที่สุดนะคะ
แต่ว่าไปถึงโรงพักแล้วก็ยังไม่จบนะคุณนัทพงศ์
หลังจากถูกควบคุมตัวเนี่ยเขาบอกว่าในเอเนี่ย
อุจจาระเรียราดเต็มโถเลยค่ะเกลื่อนห้องขังเลย
อารวาสทำลายโถสุขภัณฑ์ด้วย เดือดร้อนเลย ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำความสะอาดนะแล้วก็ซ่อมแซม
ให้กลับมาใช้งานได้เป็นการด่วนเนี่ยค่ะโอ้ยเล่นเอาเหนื่อยเลยนะคะ
เล่นเอาตำรวจเหนื่อยเลยเนี่ยนะคะจนแล้วก็ต้องย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ
พอส่างเมาได้สติเท่านั้นแหละถึงได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรไว้
ก็ยกมือไหว้ขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับไหว้
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ที่ต้องไปเก็บอึมันด้วยเหรอ?
นะ ก็ใช่ เต็มห้องน้ำแล้วมันเอาไอ้เศษไอ้ที่อ่างทิ้งไว้ที่ใน โถส้วมมันก็ลาดลงต้องไปเอาออก บอกว่าต้องเก็บอึมันเลยใช่ไหมเนี่ย คือมันทุบทุบ
โถส้วม ทุบไอ้เนี่ยทุบไอ้อะไรนะไอ้ที่อ่างอ่างที่ที่ที่ล้างก้นอะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เอาไอ้เศษๆอะใส่ไว้ในโถด้วยอย่างเงี้ยก็แล้วก็อุดไว้มันก็จะต้องเอาของพวกนั้นออกไม่งั้นก็มันก็ไม่ไปอะครับ
อะใครกำลังทานข้าวเย็นอยู่ขออภัยด้วยนะคะ
นี่คือพฤติกรรมของคนเมาแต่ก็ขอชื่นชมค่ะ
เจ้าหน้าที่สพเมืองตากนะคะก็ทำทุกอย่างจริงนะคะ
ตั้งแต่ไปควบคุมตัวมาแล้วยังต้องเก็บกวาดสิ่งที่นายเอ๋ทำไว้ด้วย
กู้ภัยคนนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงสามารถที่จะช่วยตำรวจ
แล้วก็พามาที่โรงพักได้อย่างที่บอกอะค่ะครับ
ก่อนนำตัวขึ้นรถระหว่างทางก็เอะอะโวยวายกระโดดหนีเข้าไปปั๊มน้ำมัน
แล้วมีคนหนึ่งพูดภาษาเหนือได้ ก็ช่วยพูดให้ค่ะ อ่า
เพื่อที่จะหลอกล่อให้เขาออกมาจากปั๊ม
แต่นายเอกก็อารวาสน่าดูเหมือนกันนะคะกว่าจะแล้ว
คุณวรพรจำเสียงไม่ได้เหรอคนที่พูดภาษาเหนือนั่นน่ะเสียงใคร

คุณวิทยาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจำได้ไหมที่ก่อนหน้านี้

ถูกกับแบบนี้นะวิทยานะ
กัน แล้วก็สวมเป็นเป็นเข้าทรงแล้วไปคุยกับเขาจนเขายอมจำได้แล้ว ใช่ เออ
พี่คนนี้ ค่ะ นี่แหละ เสียงวิทยาเมื่อกี้
เพื่อนเนอร์น่ะเพื่อนวิ่งมาเลย เออ โอ้พี่ วิทยาพี่วิทยารับสองจ็อบตลอดเลย
นี่ผู้สื่อข่าวดีเด่นไทยรัฐทีวีนะคะ
ให้มันผ่านปีนี้ไปนะวิทยานะ ค่ะ